พาไปพิศนุโลกที่วังทองหน่อยค่ะไปทานขนมหวานป้าช่วย
ช่วยเนี่ยขายขนมหวานมาสักประมาณกว่าสี่สิบปีแล้วนะคะ
คือเจ้าอื่นเขาล้มหายตายจากไปหมดแล้วป้าถ้วยบอกว่า
ป้าช่วยบอกว่าขายตั้งแต่ถ้วยละสองบาทอะเห็นไหม
โอ้โห น่าทานมากนี่อะไรอะ ลอดช่องนะฮะ
ขนมหวานป้าช่วยค่ะเปิดขายบริเวณใต้ต้นหูกวาง
ตรงลานจอดรถของวัดวังทองวรารามนะคะที่พิศนุโลก
แล้วก็ขายแบบนี้มาเกือบสี่สิบปีแล้วนะคะลูกค้าก็เลยให้ขนานนามบอกว่า
ร้านขนมหวานในตำนานจ้าแล้วคุณเห็นไหมว่าบรรยากาศตรงนี้เป็นกันเอง
คือน่ารักแบบบ้านลูกค้าประจำก็จะแวะเวียนมากินนะคะ
นี่เห็นไหมป้าช่วยแกหยิบแบบนี้ค่ะป้าช่วยทำขนมหวานแบบโบราณมานานแล้วนะคะ
ที่นี่หลายคนที่เป็นลูกค้าประจำมาบอกว่าบางคนเนี่ย
เป็นลูกค้าประจำตั้งแต่เด็กจนกระทั่งเป็นผู้ใหญ่เพราะป้าช่วยยังคงทำขนมหวานหลากหลายมา
บริการให้กับลูกค้าขายต่อเนื่องเป็นประจำทุกวันตั้งแต่เวลา
สิบเอ็ดนาฬิกาเรื่อยไปจนถึงสักประมาณบ่ายสามนะเห็นไหมน่าทานนะ
ช่วยค่ะจะทำไส้เองทุกอย่างเลยนะคะทั้งเผือกรากบัว สับปะรดเชื่อม
ข้าวเหนียวส่วนที่ทำไม่ได้อย่างอื่นก็เช่นเฉาก๊วยขนมปังลูกชิด
ก็อาจจะต้องซื้อมานะคะขายตั้งแต่ถ้วยละสองบาทเรื่อยมา
แล้วก็ค่อยปรับราคาขึ้นตามราคาต้นทุน
ปัจจุบันขายเด็กนักเรียนถ้วยถ้วยละสิบถึงสิบห้าบาท
นักเรียนบางคนไม่มีเงินนะป้าช่วยแกก็ให้กินฟรีนะคะ
ส่วนผู้ใหญ่เนี่ยขายถ้วยละยี่สิบบาทขึ้นอยู่ว่าจะใส่อะไรบ้าง
แต่ละวันจะเตรียมไว้ค่อนข้างเยอะเห็นไหมฮะประมาณยี่สิบอย่างนะ
เมื่อก่อนใช้น้ำแข็งใสใส่น้ำเชื่อมแล้วก็กะทิ
แต่ว่าตอนนี้หันมาใช้น้ำแข็งบดแทนแล้วนะคะหวานมากหวานน้อยก็สั่งป้าเชื่อม
มาช่วยได้นะคะใส่น้ำเชื่อมไงเอามาช่วยมาผสมกับน้ำเชื่อม
กลายเป็นป้าเชื่อมไปแล้วนะ ฮะ พูดตามพี่ใหม่ ป้าช่วยทำน้ำเชื่อม
ป้าช่วยทำน้ำเชื่อม ป้าช่วยทำน้ำเชื่อม อ่านะฮะ
แกล้งน้องครับแกล้งน้อง สั่งกลับบ้านก็ได้นะจ๊ะ ค่ะ ครับ มาช่วยทำน้ำเชื่อมโอเค